แรกของเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเกือบเที่ยงที่ผ่านมาที่ปฐุมธานีคุณผู้ชม
เหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานผลิตเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ
แล้วก็ขนาดเกิดเหตุนั้นมีคนงานประมาณสองร้อยคนอยู่ด้านในต้องหนีตายออกมา

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์น่ากลัวนะครับ ค่ะ นะฮะคนงานก็ทำงานกันอยู่สองร้อยกว่าคนนะครับ
เกิดเพลิงไหม้แบบนี้นะฮะตอนประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
นะฮะหลังเกิดเหตุก็ตำรวจสพลาดหลุมแก้วนะฮะ
ก็ได้รับแจ้งเข้าไปที่บริษัทมาซูมาประเทศไทยจำกัดครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วที่ปฐุม
ก็ผลิตทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องกรองน้ำ
มันก็มีเชื้อเพลิงมีถังก๊าซต่างอยู่ด้านในด้วย
ทีนี้ก็มีการประสานไปทางด้านของรถดับเพลิง
ก็มาช่วยกันควบคุมเพลิงเอาไว้
พบว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยก็เป็นภาพนี้คุณผู้ชม
คนงานกลหนกันใหญ่วิ่งหนีตายออกมา
ด้านในไฟไหม้ตัวอาคารอยู่ครับ
มีควันดำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าควันขโมงแบบนี้
คนงานออกมาข้างนอกสองร้อยกว่าคนปลอดภัยครับ
อยู่ที่ริมถนนนะขณะที่ไฟก็โหมลุกไหม้อย่างหนัก
ต้องประสานขอรถน้ำจากนอกพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
รวมแล้วกว่าสามสิบคันมาช่วยควบคุมเพลิง
ทั้งตัวอาคารทั้งวัสดุต่าง
อุปกรณ์การผลิตที่สำคัญมันมีถังก๊าซอาร์กอนไอ้ก๊าซอาร์กอนเนี่ยเขาใช้ในขั้นตอนของการเชื่อมถังเนาะต่างๆมันก็เลยทำให้แบบเสี่ยงแล้วก็ระเบิดขึ้นมาแล้วมากกว่าห้าร้อยลิตรเลยนะฮะรวมทั้ง มีถุงพลาสติกด้วยหัวนี้ก็เชื้อเพลิง ค่ะ
แล้วก็รังบรรจุสินค้าต่างมันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้

ทีนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
แต่ว่าย้ำแบบนี้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นเหตุเพลิงไหม้ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ชื่อว่าร้านใต้ฟ้ายูนิเวิร์สครับ
เป็นร้านใหญ่เลยนะในตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ก็ต้องใช้รถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คันเข้าไปช่วยควบคุมเพลิงครับ
อุปสรรคก็มีเหมือนกันในการเข้าพื้นที่
นะฮะแล้วก็ด้านในมันก็มีวัสดุต่างเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วก็มีถังแก๊สอยู่ด้วยจำนวนมาก

แล้วก็ลุกลามไปยังร้านค้าใกล้เคียง
ล่าสุดก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว
แล้วก็มีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงป้องกันไฟนั้นปะทุขึ้นมาอีก
เบื้องต้นความเสียหายจุดนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เพราะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลยนะครับ
ขณะเดียวกันทางด้านของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบไปรวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปดูซิว่าต้นเพลิงมันมาจากไหนกันแน่

แต่ว่าล่าสุดเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากหม้อแปลงไฟฟ้า
ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านข้างโกดังเนี่ยมันขัดข้องแล้วมันระเบิดขึ้น
ตัวนี้ฮะแล้วมันก็ลุกลามเข้าไปด้านใน
เก็ดไฟที่มันเกิดจากการระเบิดของหม้อแปลงเนี่ย
มันก็ลามเข้าไปด้านในทำให้เพลิงนั้นลุกไหม้อาคารดังกล่าวนะฮะ
ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยต้องระวังด้วยนะครับ
ไฟไหม้ใหญ่สองจุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ